ท่านผู้ชมครับที่สงขลาเนี่ยมีชาวบ้านในพื้นที่เขากังวลกับบ้านหลังหนึ่งมากมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่เขาชอบคลุ้มคลั่ง
ค่ะ อืม ชอบอาละวาดบ่อย ล่าสุดมาบอกชาวบ้านบอกนี่ใครไม่รู้มาเผาบ้านเขา โชคดีที่เพื่อนบ้านแถวนั้นเขามีกล้องวงจรปิด ค่ะ
เขาเลยไปเปิดดู ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกตัวเองนั่นแหละ นี่ อยู่ด้านในบ้านเห็นไหมฮะ เขาอยู่กับเพื่อนนะ อยู่ดีๆเห็นไหมเห็นแสงไฟไหมฮะ เอ้า ค่ะ
นี่ไฟลุกไหม้แล้ว แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์ออกไป สุดท้ายเผาบ้านตัวเองฮะ นี่แสงไฟเริ่มสว่างแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เห็นชัดขึ้นแล้ว อืมค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ
ไฟค่อยๆลุกไหม้แล้วก็ลามไหม้ทั้งบ้านเลย แล้วผู้ชายสองคนนี้ก็พากันขี่จักรยานยนต์ออกไป เมื่อคืน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วที่เด็ดที่สุดก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้ผู้ชายหนึ่งในสองเนี่ย มาบอกกับชาวบ้านบอกนี่ใครมาแอบเผาบ้านผมเนี่ย ชาวบ้านบอกจะใครที่ไหนแล้วนี่มาดูภาพสิ อืม ค่ะ
ก็เผาเองไม่ใช่เหรอ โอ้โหนี่ฮะ แล้วเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เขามีปัญหาบ่อยมีปัญหาเยอะกับชาวบ้านแถวนี้นะฮะ
บางทีเนี่ยเข้ามาในบ้านเขานะเขาจะมีแฟนของเขาอยู่ด้วยนะฮะเขาอยู่กับเพื่อนอีกคนนึง นี่บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายกันอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเนี่ยวันนั้นเขาบอกเขากลัวแทบแย่ อันนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะ ที่ว่า มีการทำร้ายกันนะครับ ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ย อืม
ชายคลั่งคนนี้เนี่ยเขาจะอยู่กับเพื่อนนี่อันนี้เป็นคู่กรณีที่เขาเคยมีปัญหาด้วย ไม่รู้มีปัญหาอะไรกัน บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ทำร้ายกัน นะเขาจะอยู่กับเพื่อนที่เป็นอาสาตำรวจแต่ตอนนี้เพื่อนเนี่ยย้ายออกไปแล้วแล้วมีเมียเขาอีกคนหนึ่งนะฮะ
แต่ละคืนก็จะเดินไม่หลับไม่นอน มีเรื่องมีราวนี่หลายครั้งหลายหนเยอะแยะไปหมด
ล่าสุดเผาบ้านตัวเองแล้ว คืนวันนั้นเขาบอกกลัวกันแทบแย่กลัวไฟมันจะลุกลาม ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันคืนวันนั้น
ใช่ค่ะ เห็นไหมฮะ วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
มองไปเอ๊ะมีใครอยู่ที่ป่าฝั่งตรงข้ามบ้าน โอ้โหแต่มาดูด้านในก็ไม่นิดหน่อยนะ
ข้างนอกผมคิดว่ายังพอเหลือบ้างนี่ไม่เหลือเลยฮะ
ไปหมดเลยอะ อ่าสุดท้ายเจอฮะเจอเจ้าตัว นะ
เห็นคนมาไปแอบอยู่ชายป่าฝั่งตรงข้ามบ้านสุดท้ายเขาเดินออกมา
มาเก็บพวกสิ่งของเศษซากไม้ ของบ้านเขาทั้งนั้นแหละ
เขาเผาเองนั่นแหละ แล้วเขาก็ยังบอกอยู่นะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้จุดไฟเผาบ้านนะ วันเกิดเหตุเนี่ยเขาจุดจริง
แต่เขาจุดยากันยุง แล้วไปวางไว้แถวมุ้ง
อยู่ดีดีไฟมันลุกลามจนไหม้บ้านทั้งหลังเลย เขาก็ต้องขอโทษเพื่อนบ้านด้วย
ที่ทำให้ตกใจกันตัวเขามีอาชีพเก็บของเก่านะ
เงินที่ได้มาเขาก็เอามาเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหมันไหม้เสียหายหมดแล้ว นี่เขาบอกว่าคนจนอย่างเราเนี่ย
ใครจะไปเผาบ้านตัวเองผมไม่เผาบ้านตัวเองหรอก อืม
นี่คุยกับผู้สื่อข่าวของเราอยู่ อยู่นี่แม่ของเขามาถึงบ้านพอดีนะฮะ
รู้ข่าวลูกชาย ว่าเผาบ้านตัวเองขี่จักรยานยนต์มาถึงบ้านพอดีนี่
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชายหนุ่มคนนี้ก็เลยนั่งเนี่ยฮะ
คุกเข่ายกมือไหว้ขอโทษแม่กับสิ่งที่ทำลงไป
วันเดียวถ้าผมมาเล่นเต็มปากเลยต่อไปไอ้สิ่งที่ว่าผมทำไมไม่ได้ผมก็จะทำไมไม่ อืม
แม่ของผู้ชายคนนี้บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
ลูกก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่ทำลงไป ค่ะ
เผาบ้านตัวเองข้าวของเครื่องใช้ก็พังเสียหายหมด
ก่อนหน้านี้เคยทำงานที่เทศบาลแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต แล้วลูกชายมีปัญหาจากการ
ทำงานเลยกลับมาอยู่ที่บ้าน มาอยู่ที่บ้านก็เนี่ยฮะมีเพื่อนแวะเวียน
มาแล้วก็ก่อเหตุอยู่เรื่อย นี่ ทีแรกเราคิดว่าก็น่าจะสงบได้แล้ว
รอบนึง แม่ก็เลยบอกงั้นแม่ไปแล้ว ทีนี้ก็เลยเลยเป็นปัญหาของเพื่อนบ้านเลย
เพื่อนบ้านเขาบอกนี่เขาก็ยังกังวลอยู่อะ นี่ขนาดแม่เขามา
แม่เขาก็เขาก็มาเนี่ย ต่อว่าอบรมลูกชายเขาได้เท่านี้นี่แหละ
แม่บอกแม่ก็ไม่รู้จะทำได้ยังไงได้มากกว่านี้แล้ว
แต่เพื่อนบ้านคนรอบข้างคนในชุมชนกังวลมากนะ
ก็คืนวันนั้นเผาบ้านอะคุณเขียนมาสอน นี่เห็นไหม สงสัยต้องฝากพี่เจ้าหน้าที่แล้วล่ะ